กลับเข้าสู่การแข่งขันท้าดวนราคา
ผู้เข้าแข่งขันของเราในวันนี้คือ
คุณทานนักศึกษาสาวตัวเล็ก

ก็เจอผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับการไล่ยุง
ไม่รู้ว่าเธอจะผ่านไปได้
หรือสะดุดตั้งแต่ข้อแรก
นี่คือยาจุกันยุงนะสู่ประสิทธิภาพไล่ยุงลายกลิ่นซากุระ
กรัมคูณสิบขดจำนวนสามกล่อง

อันนี้สเปรย์ยากันยุงแบบฉีดแห้งเร็วและก็เย็นด้วย

ราคาถูกที่สุดครับ
อันนี้ถูกกว่าครับผมคายาริเหมือนกัน
อันนี้สเปรย์กำจัดแมลงสาบยุงและแมลงคานนี่

อันนี้ถูกมาก นี่คือคำถามข้อแรกของน้องทันค่ะ

นี่คือคำถามข้อแรกจากมูลค่า สองพัน บาทจ้ะ
คิดว่าอะไรถูกสุดหาให้เจอค่ะเพื่อให้ผ่านข้อแรกไปได้

ก็มีต้องจุดให้เพราะว่าเรา เลี้ยงซูด็อก
ซูนักไว้ล้อมบ้านมันอะไรบ้างศักดาลายถ้าไม่จุดนี่เดี๋ยวยุงกินซูนักหมดตัว
โอ้โห มากันยังอามิกาเซ่มันพุ่งมาเลยตั้งตั้งเจาะเลือด
โด่งเลยนะฟา ดแล้วพวกนี้แปลกนะ กินแล้วมันก็ดูดดูดดูดดูดไม่มีหลอดแต่ดูดได้เก่ง ใช่
ยุงกับเสือไหนร้ายกว่ากันเสือร้ายกว่ายุงยุงร้ายกว่าเสือ จริงเหรอ?

อีกมุ้งใส่ยุงอีกมุ้งหนึ่งใส่เสือจะนอนมุ้งไหน
อุ้ย นอนมุ้งอันยุง
อืมทำไมไม่นอนข้างนอกอะปลอดภัย

พี่เป๊กจะเฉลยที่อันที่สามค่ะ

สเปรย์กำจัดแมลงสาปและยุง

สเปรย์กันยุงสูตรแห้งและเย็นที่ทานเลือก

ดำลงมาเลยค่ะพี่นุ้ย
เหลือยากันยุงแบบขดค่ะ

ผ่านข้อแรกไปได้แบบฉลุยเลยค่ะ

รับแล้ว สองพัน บาท

ท่านตั้งสติให้ดีจะได้ได้สต
นะคะของชิ้นไหนราคาถูกที่สุดและของที่จะมาให้เลือกมาค่ะ
นี่คือแป้งทำอาหารยี่ห้อบิ๊กซี
นี่นะฮะ ล้อเพื่อ
นี่คือแป้งมันสำปะหลัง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

นี่คือแป้งมันสัมปะหลัง สี่ร้อย กรัม ราคาถูก

อันนี้แป้งข้าวเจ้า สี่ร้อยกรัม อันนี้เล่นแนวนี้เหรอ อันนี้เล่นแนวนี้เหรอ
อันนี้ถูกมาก ถูกถูกไปแล้วจ้า

ของผมนี่น้องจ๋าน้องทานดูให้ดี
อันนี้แป้งข้าวเหนียว สี่ร้อยกรัมเหมือนกัน ข้าวเหนียว
แต่ว่าของพี่จะถูกกว่าของเขา

ถามหน่อยดิ เจี๊ยบลูกใครอะ ว่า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

อะไรให้หนูทาน ก็จะเป็นกล้วยบวชชี กล้วยบวชชี

กะทิไม่ได้ใช้แป้ง แล้วรู้ไหมใครบวชให้ชี เนาะ

โอเคงั้นเราจะเฉลยที่แป้งมันนี่แหละ
ขอให้เป็นสินค้าที่ราคาถูกสุดค่ะ
เพราะว่าแป้งมันเป็นสินค้าที่น้องทันเลือกค่ะ

แพงกว่า

แป้งมันเป็นสินค้าที่ราคาถูกที่สุดค่ะ

สาวน้อยยี่สิบเก้าผ่านข้อที่สองมาได้ตอนนี้

บาท
ต่อไปจำนวนเงินเพิ่มขึ้นเป็น แปดพัน บาทค่ะ

ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด

อันแรกนี่เป็นข้าวโพดหวานชนิดเม็ดในน้ำเกลือ
อันที่สองนี้เป็นเมล็ดถั่วลันเตา
อันที่สามนี้เป็นแฮวในน้ำเชื่อม

ชนิดไหนราคาถูกที่สุดคะท่าน
ข้าวโพดหวานเมล็ดถั่วลันเตา
แฮวอะไรถูกสุด

เพราะว่าเพราะว่ามันก็ถูกอะข้าวโพด

มันก็ ไม่รู้ความรู้สึก

ปกติเคยซื้อทานไหมถั่วกระป๋องแบบนี้

เนี่ยนะพี่นุ้ยนะ นะ เขาเรียกใหม่แล้วเปลี่ยน ชื่อ

ขอให้เป็นสินค้าที่ราคาแพงกันแล้วกัน
เพราะว่านี่คือสินค้าที่ทันไม่ได้เลือกค่ะ

และเมล็ดถั่วลันเตาที่ท่านไม่ได้เลือก

ข้าวโพดหวานชนิดเมล็ดในน้ำเกลือ
ที่ท่านเลือกต้องถูกกว่า๒๗บาท

สามสิบสอง ทันทัน จบเลย ตามไป

ท่านตอบผิด

ช็อกไหมพี่เองก็ช็อก
แต่ที่ไหนได้ถั่วลันเตาเป็นสินค้าที่ราคาถูกที่สุด

ใช่หรอ พี่ดูผิดเปล่านะคะ สลับกันหรือเปล่า

เราตัดสินกันแบบโกงไปโกงมาอยู่แล้ว
ทำไมถึงคิดว่าเป็นข้าวโพด
ก็ข้าวโพดมันมีเยอะแยะอะ หนูงอแงไหมเนี่ย

ทำไมตาหนูแดงตาเล็กแต่ทำไมมันดูแดง
ผิดหวังหนูผิดหวังตาโตอีกผิดหวังแบบตาโต
ตาโต อุ้ยเนี่ยพอ นี่ก็เต็มที่แล้วครับ

ล่ะน้องทานน่าเสียดายมากเลยตอบผิดวันนี้นะคะ
แต่อย่างน้อยทันไม่ได้ตังค์ทันก็ได้บทเรียน
ก็ตอบได้ว่าถั่วลันเตาเนี่ยถูกสุด
วันนี้ค่ะท่านคะต้องกลับบ้านมือเปล่า
พี่ก็แสดงความยินดีกับท่านด้วยนะคะ

น่าเสียดายแทนคุณทันสาวน้อยของเราจริง
ที่ต้องกลับบ้านมือเปล่าไปอีกคน
และเมื่อคนเก่าไปคนใหม่ก็ต้องมา
จะเป็นใครไปพบกับเธอเลยครับ
คุณลิลลา
เป็นยังไงล่ะครับสำหรับผู้เข้าแข่งขันคนต่อไป
บอกได้เลยว่าเซ็กซี่ไม่เบาใช่ไหมล่ะครับแหม
และจะมาพร้อมกับผู้ช่วยอีกหนึ่งคน
ตอนนี้ต้องไปพักกันสักครู่ช่วงหน้ากลับมาดูกัน